สวัสดีครับผม สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะอืม
กลับมาวันฝนตกฝนมันจะตกอย่างนี้อีกกี่วัน เห็นเขาบอกว่าพายุเข้าแต่บอกอุณหภูมิก็ลงด้วย
ก็เลยงงไปหมด แต่ว่าเอาถ้าไม่ร้อนก็คือ พี เอ็ม นะคะ ไม่ร้อนเถอะดีดี แต่ก็ขอบคุณที่มีฝนเพราะเมื่อวานเนี่ยเราคิดว่าหมอกหนู
เมื่อวานเป็นประวัติการฝุ่นมากเลยนะ จริงจริงตอนแรกเมื่อวานไปคอนโดเพื่อนเพื่อนยังบอกว่ายูดูสิหมอกลง
ก็บอกว่าไม่ใช่หมอก พี เอ็ม มันคือฝุ่น เมื่อวานเธอขึ้นรถทางด่วนมาเธอเห็นไหมบนทางโอ้โหแบบ
พี่หนุ่มไม่เคยเห็นฝุ่นเยอะอย่างนี้เลยอะ คือมองไปแล้วเหมือนมันเป็นฝ้าหมดเลยอะค่ะ
เป็นแบบนั้นคือฝุ่นทางนั้นเลย ไม่ใช่ฝนเนอะ ไม่ใช่ฝนนะ ไม่ใช่ครึ้มฝนนะ ไม่ใช่ฝน
ก็วันนี้ฝนมันตกลงมามันก็เลยเคลียร์ขึ้นไง เดี๋ยวก็เดี๋ยวมาอีก ใช่
หลังจากฝนตกเออไม่มี ลมมาอีก เดี๋ยวก่อนไปดูเรื่องของโค วิดเอานี้ก่อน ค่ะ ค่ะ
ผลสลากกินแบ่งรัฐบาล นี่นะฮะรางวัลที่หนึ่งนะครับศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า เจ็ด ค่ะ
ถูกไหม นี่นะศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า เจ็ดนะครับ เลขท้ายสองตัวข้างล่าง อืม
ห้าเจ็ด ข้างล่างเขาเรียกข้างล่างไม่ได้ต้องข้างล่างสองตัว อืม
มีเลขหน้าสามตัวหกสี่สี่กับศูนย์แปดห้าแล้วก็เลขท้ายสามตัวอ่า
เลขท้ายสามตัวแปดหนึ่งหกแล้วก็ห้าเก้าสอง เมื่อวานเราอ่านข่าวอะไรมีห้าเจ็ดไหมแองจี้
ท้าเวสุวรรณไหมคุณอะไรอย่างเงี้ยหรอมีเหรอคะมีท้าเวสุวรรณสามขาอันนี้
อะไรอย่างเงี้ย จริงเหรอ เลขท้ายประทัดเขาเปล่าแม่ อ๋อเหรอ ไปดูสิ
ดูสคริปต์ของเมื่อวานสิ มีไหมวะ มีไหม มีเหรอมีป่ะลองลองสคริปต์มาดู
แต่เลขเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าอะไรอย่างเงี้ยออกบ่อยแม่ อืมอื มบ่อยเหรอจริงเหรอ
ไม่เหมือนเดี๋ยวนี้ไม่รู้จะดูเลขจากอะไรแล้วป่ะคะคือเหมือนเหมือนมันกว้างมากเลยอะ
พอช่วงใกล้ปุ๊บก็เดี๋ยวมีเลขนั้นเลขนี้เลขโน้นมาเลือกไม่ถูกอะ เออ เนาะ
เอาโควิดนะโควิด อ่าโควิดวันนี้ โควิดก่อนเหรอ โควิดโควิดโควิด
โควิดโควิดไป เอาโควิดก่อนเพราะวันนี้คนตื่นตื่นตกใจใช่ไหม
ตื่นตกใจแล้วกันเพราะว่ายอดอะคือมันทะลุหมื่นมาหลายวันแล้ว
แต่วันนี้มันหมื่นเจ็ดไม่รวมเอทีเคใช่ไม่รวมเอทีเคค่ะคนเปิดมาเจอก็แบบหู
หมื่นเจ็ดเลยเหรอมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยลองดูจากเส้นกราฟอะค่ะ
เห็นไหมคะมันพุ่งขึ้นแบบปุ๊บขึ้นสูงไปเลยแล้วก็จำนวนผู้เสียชีวิตอยู่ที่
ยี่สิบสอง รายนะคะ นายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ก็เลยต้องออกมาพูดซะหน่อยเพราะว่าตอนนี้คนเริ่มจะหวัดกลัวแล้วว่า
มันจะกลับมาระบาดหนักเหมือนเดิมหรือเปล่าเขาก็บอกว่า
ตอนนี้ตัวเลขที่มันสูงขึ้นก็ยอมรับว่าสูงแหละ
แต่ยังอยู่ในกรอบที่กรมควบคุมโรคเขาคาดการณ์เอาไว้
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เกิดขึ้นในเมืองใหญ่แต่ว่าต่างบริบทกัน
คือหลักเขาบอกว่าช่วงนี้เราฉีดวัคซีน
ก็เข้าถึงยาก็เข้าถึงประชาชนได้ดี
แล้วก็เป็นโชคดีตรงที่ว่าโอมิครอนเนี่ย
แม้ว่าจะติดง่ายแพร่ง่ายแต่ว่าอาการมันไม่หนัก
เราก็เลยไม่ได้มีผู้เสียชีวิตสูงขึ้น
ทีนี้เขาบอกว่าคนที่เสียชีวิตถ้าดูจากรายงานกรมควบคุมโรคนะคะ
ละเก้าสิบคือคนที่หนึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงสอง
คือเป็นกลุ่มที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน
อันนี้คือจำนวนผู้เสียชีวิตที่เกิดขึ้นทุกวันทุกวัน
อันนี้ตามรายงานกรมควบคุมโรคนะคะ

แต่ก็ไม่ได้การันตีว่าถ้าคุณไม่ได้รับวัคซีนแล้ว

เพราะว่าถ้าคุณเป็นกลุ่มเสี่ยงมีโรคความดันน้ำหนักเกิน
หรือว่าอายุแบบสูงวัยอะไรอย่างนี้

เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้มาฉีดวัคซีนกันเยอะ
ว่าวัคซีนทุกชนิดได้มาตรฐาน

แล้วก็อยากให้ทุกคนช่วยกันดูแลตัวเองด้วย
คือสาธารณสุขดูแลทุกคนอยู่แล้ว
แต่อยากให้ประชาชนดูแลตัวเองด้วยก็
ไม่รวมตัวกันในกลุ่มคนหมู่มาก

มันตามไม่เจอแล้วค่ะเวลาเวลาติดทีนึงอะตอนนี้

คือพูดง่ายไม่ต้องไปดูไทม์ไลน์กันแล้วตอนนี้

เพราะมันติดมาตามช่องแอร์ได้จริง
มันหาไม่เจอแล้วจริงว่าตอนนี้ไปติดจากไหน

ใช่เพราะบางทีอะพอติดปุ๊บ
คนที่อยู่รอบข้างเราในวันที่เราคิดว่าน่าจะเป็นวันที่เราติด

ติดอยู่คนเดียวอย่างเงี้คือมันตามตามแบบ

ส่วนประเด็นเรื่องของคลัสเตอร์โรงเรียนที่เพิ่มขึ้น

อนุทินก็บอกว่าเพิ่งจะเปิดเรียน
แล้วตอนนี้วัคซีนสำหรับเด็กก็เพิ่งจะเข้ามาช่วงต้นเดือนกุมภา

พอมันกระจายได้เยอะขึ้นจำนวนเยอะขึ้นเนี่ย
เรื่องของคลัสเตอร์โรงเรียนมันก็น่าจะน้อยลงด้วย
แล้วก็มันจะทำให้เด็กมีภูมิคุ้มกันมากขึ้นนะคะ

เพราะฉะนั้นก็ออกมาฉีดวัคซีนกันเถอะ

ส่วนใหญ่ที่มันไม่มีอาการจริง

เพราะว่ามันก็มีการพิสูจน์ออกมาแล้วนะครับ

เห็นบางคนบอกว่าพอไปฉีดแล้วเหมือนแบบบวม

แล้วก็สะกิดเข้าไปใต้ผิวหนังนิดนึง
พอพอเขาเดินยาเข้าไปปุ๊บสักพักนึงเนี่ย
ตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกลมกลมนูนนูนขึ้นมา อ่า อ่า
เป็นกลมนูนสักพักมันจะรู้สึกคันคันอะไรอย่างเงี้ย

เหมือนคนที่ปลูกฝีมันเหมือนมันลักษณะเดียวกันเลย
ก็จะกลมอย่างเงี้ยบางคนก็จะใหญ่บางคนจะเล็ก

ของพี่เนี่ยก็ยุบหายไปประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง

แล้วก็จะเป็นแดงผื่นแดงเดี๋ยวมันก็จะหายไป

ปกติปกติของมันเลยปกติของมันเลยนะฮะ
แต่ว่าเรื่องของไข้นะครับ
หรือการแพ้กันเนี่ยไม่มี

ทางน้องไบท์กับทางคุณโตไปฉีดด้วยกัน

ปรากฏว่าโตเป็นไข้

แต่ภูมิขึ้นมาไปวัดเท่ากัน

ต้องไหมมันเหมือนไปกระตุ้นภูมิเราอะ เพราะว่าที่ที่สถานีกลางบาง

แต่ว่าที่ต่างจังหวัดผมไม่แน่ใจว่ามีหรือยัง มีหรือเปล่า
ตอนนี้แต่ก็ควรจะมีนะเพราะว่าสารดีกามีแล้วอะ

สมมุติถ้าเราอยากจะฉีดใต้ผิวหนังต้องแจ้งเขาก่อน

เพราะว่าที่สถานีกลางเขาก็จะมีป้ายเขียนไว้เลย
ติดไว้เลยว่าติดแทบผิวหนังไฟเซอร์อะไรอย่างเงี้ย
วันนี้มีคนพูดถึงคุณจะเล่าก่อน
เอาก่อนน้องกันก่อนหรือคุณจะยกไปเบรกหน้า

โอ้โหฉันไม่ได้ดูอะไรเลยอยากจะดูกันจะ
แม่มันศึกอภิปรายในสภา
วันนี้สนุกจริงมีพระลักษณ์พระรามมีรามเกียรมาด้วย

จะมีการแชร์ไดอาล็อกของนายกวันนี้นายกเขาเข้าไป
เขาก็พูดแบบโอ้โหเหมือนอารมณ์อารมณ์ดีอะ
วันนี้นายกดีว่าพวกเราจะต้องสู้นะอะไรอย่างนี้

แต่วันนี้เราขอเปิดด้วยไฮไลท์
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทสอสอบัญชีรายชื่อ
หัวหน้าพักเสรีรวมไทย
อภิปรายนะครับหลังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ย

ความล้มเหลวการปฏิรูปด้านการเมืองของรัฐบาลว่า
การปฏิรูปการเมืองนั้นถูกกำหนด
ไว้ในยุทธศาสตร์ชาติแต่กลับไม่มีความคืบหน้า
รัฐบาลขาดความจริงใจที่จะปฏิรูปการเมือง
การเลือกตั้งย้อนยุคไปสู่ระบบอุปถัมภ์

พร้อมกับกล่าวไปว่าการทุจริตซื้อเสียงใน

มุทรปราการละนครศรีธรรมราชนะครับ
ด้วยการแก้พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนุนว่า
ด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดร

ที่มีคนจนเพิ่มขึ้นถ้าอยู่ต่อ

คุณธรรมนัฐลงไปแบบว่าดูการ

ว่าจะสั่งฟ้องไหมซึ่ง

ครับ

การให้บริการ

นี้เนี่ย

เป็นแม่ไม่มีใครอยากพาลูกไปออกลำบากหรอก

มันอันตรายแต่ด้วยความจำเป็นก็ต้องพาไปด้วย

เขาก็มีมีอีกเยอะอ่ะก็เหมือนอย่างงี้ศิลปินทั่วไปอ่ะ

ถ้าสมมติเราพูดแบบจริงจริงไปตามบาโอ้เราชอบชอบเราก็เราก็ยังให้เข้าได้เลย

แบบนี้กัญชัยถึงกับหันไป

อยากรู้ว่าตอนที่คุณเนธกระโดดลงไปในน้ำคือเขากระโดดลงไปหรือว่าเขาไปหลบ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

นอกจากดอกไม้ช่อโตและที่

กุมภาทั้งทั้งที่มีคนบอกเองว่าให้
ล็อกไว้เองส่วนคู่ของณเดชน์
กับยาย่าอาจจะแต่งก่อน
ถึงจุดอิ่มตัวแล้วเขาก็รุ้น
เหมือนกันแต่อย่ามา

ถ่ายรูปจากคอนโดออกมาบอกโอ้โห

ไม่เห็นตึกเลยถ่ายจากคอนโดตัวเองออกมานี่
ค่ะเหมือนไฟไหม้แถวไหน

เหมือนข้างมีไฟไหม้แล้วควันลอยคลุ้ง

มองไม่เห็นเลยเนาะ คือหลายคนบอกว่าคนที่เป็นภูมิแพ้
จะไวมากคืออาการมาเลย คนที่เป็นโรคปอด

ภูมิแพ้เกี่ยวกับการระบบการหายใจทั้งหมดคุณต้องระวัง

กันตรงไหนก็ต่างกันตรงที่แม้จะลดสถานะกันแล้วเนี่ยแต่ก็การปฏิบัติสอบกันก็ยังเหมือนเดิม

ขึ้นแบบดาวรุ่งพุ่งแรงมาก

ลองลองลองมาเขาบอกว่ามีภาพไหมมีภาพ

เอามาเอามาเหมือนซื้อบทมาทำที่เป็น
ไม่ได้มีโมเมนต์อะไรพิเศษเลยนะนอกจากดอกไม้ช่อโตและที่ไปฉลองกันล่วงหน้าก็เพราะว่า
ตอนนี้เป็นพระเอกซุปตาเบอร์ต้นของวงการค่าตัวแพง
สุดในเกาหลีแล้วเพราะว่าเรื่อง One Ordinary Day
ห้าร้อยล้านวอนต่อตอน

ทีไม่รู้ว่าตอนนี้มันราคาอยู่ที่เท่าไ

มีสัมพันธ์กับผู้หญิงแบบคืนเดียวอะแล้ว

หนูก็เลยไม่ได้นอนไงพี่โมทเพราะว่าหนูเลิกงานแล้วหนูแค่ดูเรื่องล่าสุดอ่ะได้ดูเขายัง